คุณผู้ชมค่ะไปดูความน่ารักของคู่พ่อลูกกันหน่อยนะคะ
ไม่รอช้าเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันนะคะ
สำหรับพี่หนุ่มสอนรามกับน้องวิจิ
เวลาอยู่บ้านกันเนี่ยคู่คนนี้นะคะบอกเลยว่ามุ้งมิ้งน่ารักมากเลยค่ะ
นี่แหละค่ะกลับบ้านปุ๊บนะคะทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับน้องวิจิ
ลูกสาวสุดที่รักค่ะพ่อลูกเขาอยู่ด้วยกันดูแลกันน่ารักมากนะคะ

อย่างล่าสุดค่ะน้องวิจิเขาจับไมค์เตรียมเดบิวต์เป็นนักร้องแล้ว

มาจุ๊บทีนึงอะไรอย่างเงี้เออเดี๋ยวไปดูคลิปความน่ารัก

เร็ว เร็ว แหมแววมานะ สายเลือดศิลปิน น่ารักจริงๆนะคะเอาไปต่อ
ละกันความน่ารักของเด็กยังไม่หมดนะคะคุณพ่อก็
เหมือนกันแต่ว่าคุณพ่อคนนี้เป็นแบบสายโหดแต่อยู่ใน
โหมดหวานละมุนนะคะดีเจแมนนั่นเองตอนนี้น้อง
เวทมนต์อายุใกล้จะหนึ่งขวบแล้วนะคะบอกเลยกำลัง
แบบดุ๊กดิ๊กน่ารักแล้วทรงผมเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะผม
แบบหยิกหยิกแบบนี้เหมือนคุณพ่อเลยแล้วก็เวลา
พ่อลูกคู่นี้เขาเล่นกันเขาชอบเต้นกันคุณผู้ชม
ชมแต่ก่อนเนี่ยเวลาพ่อแมนอุ้มเห็นไหมก็จะ
แบบเอ้ยยังงงอะไรอะพ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่พัก
หลังเนี่ยเริ่มโตแล้วเริ่มรู้เรื่องแล้วนะมีการ
โยกซ้ายโยกขวาเหมือนกันนี่มีการเล่นกล้องยิ้มด้วย
แบบนี้น่ารักดีนะคะ ค่ะเรียกว่าน่ารักจริงๆนะคะ
ปิดท้ายกับคนนี้เลยนะคะคุณพ่อสายโอปป้านะคะ
คุณฟุ๊กจีระนั่นเองค่ะเป็นคุณพ่อลูกสองนั่นเองนะคะ
นี่เลยเขาชอบพาลูกไปออกกำลังกายไงคะ เดินเล่น ค่ะ
ในสวนในหมู่บ้านนะคะไปมาพาลูก fit and firm ไปเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นการฝึกให้มีวินัยในการออกกำลังกายตั้งแต่
เด็กนะคะโตมารับรองว่า fit and firm ไม่แพ้คุณพ่อฟุกแน่นอนค่ะ
น่าดูรูปเด็กอย่างนี้ก็น่ารักดี คุณพ่อเอ็นดูนะคะ
สมัยนี้ต้องเลี้ยงลูกเก่งนะคุณผู้ชม อู้เขาอุ้มลูกเนี่ย
คล่องมากเลยเนาะ เปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยเก่งยิ่งกว่าผู้หญิง
จริงนะเออนะคะก็ชื่นชมคุณพ่อทุกคนด้วยนะคะ